อะเรื่องนี้ตำรวจสอนอสายไหมต้องมีคำตอบนะ
หลังจากที่มีการแชร์คลิปออกมาว่ามีประชาชนถูกตำรวจตั้งด่าน
แล้วมีการทำร้ายระหว่างการควบคุมตัว
เขาบอกว่าถึงขั้นบีบคอด้วยแล้วมันมีคลิปที่เขาถ่ายเอาไว้

ตบน้องไหม ตบมาตบหัวน้องเหรอ
อายุยังไม่ถึงนะครับ เขาเอาไปขังแล้วอะ
เอาไปขังนะครับอายุยังไม่ถึงนะครับ
ไปเข้าไปแจ้งความข้างในนี้

เรื่องจากคลิปก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่านี่เราก็มีการไปถามสอนอสายไหมด้วยเหมือนกันนะคะ
จากคลิปนี้เนี่ยเพจเจ๊ม้อยวีพลัสเป็นคนเอามาโพสต์เขียนข้อความต้นเรื่องเอาไว้บอกว่า
วันนี้ตอนตีสี่น้องชายคนเล็กขี่ซาเล้งส่งพี่สาวไปขายของ
ด่านตำรวจขอดูบัตรประชาชนแต่พี่สาวไม่ได้เอามาเลยให้คนที่บ้านเนี่ยเอามาให้
ตัวคนถ่ายคลิปกับน้องชายก็เลยขี่รถออกไปแต่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก
พอไปถึงเนี่ยน้องชายก็ถ่ายรูปตำรวจแล้วก็ถามว่า
ประชาชนทำมาหากินตั้งด่านมาจับเขาทำไมแล้วไหนล่ะป้ายตั้งด่าน
เวลาตั้งด่านมันต้องมีป้ายชัดเจนไม่ใช่หรอตำรวจก็บอกกลับมาบอกว่า
ไม่พกบัตรไม่สวมหมวกกันน็อกไปปรับที่สอนอเลย
แต่ตัวน้องชายกับคนถ่ายคลิปบอกว่าไปก็ได้แต่ขอไม่ขึ้นรถตำรวจ
เท่านั้นแหละตำรวจกระชากน้องชายไปใส่กุญแจมือแล้วจับขึ้นรถพร้อมกันไปหมดเลยสี่คน
พอไปถึงตำรวจจะยึดโทรศัพท์ ตำรวจสั่งให้เธอปิดเครื่องแต่เธอไม่ยอม
แล้วเธอก็เล่าว่าตำรวจเนี่ยพาน้องเข้าห้องสอบสวนเธอเห็นผ่านประตูเห็นโดนน้องชายโดนตบหัว
แล้วก็โดนพาย้ายเข้าไปข้างในได้ยินเสียงทุบตี
ตกใจร้องไห้แล้วก็รีบโทรหาพ่อกับแม่
พ่อแม่ก็บุกเข้ามาในสอนอเลยนะคะ
ก็เห็นน้องชายเดินมาล้มตัวลงที่ประตูร้องไห้จับหน้าอก
บอกหายใจไม่ออกโดนอัดและบีบคอ
เธอบอกเธอตกใจแล้วเธอก็ร้องไห้

แล้วแม่ก็ถามตำรวจว่าทำไมต้องทำขนาดนี้
ตำรวจบอกว่าก็เถียงเจ้าหน้าที่และหมินเจ้าหน้าที่
ตอนนี้ตำรวจตั้งข้อหาพวกเธอสองข้อหา

แต่ว่าทางพวกเธอไม่ยอมโดนทำขนาดนี้
แต่ทางพวกเธอไม่มีหลักฐานเลยทำยังไงได้บ้าง
แฮชแท็กหลังวัดสายไหมแล้วก็แฮชแท็กสอนอสายไหมนะคะ
เราถามไปพันตำรวจเอกอำนาจกาหลงผู้กำกับการสอนอสายไหมเลยค่ะ
เราก็อยากรู้ว่าสองฝั่งเรื่องราวตรงกันไหม ค่ะ
เรื่องนี้นะคะผู้อำกับการสอนอสายไหมบอกว่า
เดี๋ยวขอดูหลักฐานของทั้งสองฝั่งก่อนก็แล้วกัน
ตำรวจเองก็มีการถ่ายคลิปไว้เหมือนกัน
จะได้เอามายืนยันว่าเรื่องที่เล่าครบถ้วนชัดเจนและตรงกันไหม
แต่ละฝ่ายใครทำอะไรบ้าง
เท่าที่ฟังจากผู้ใต้บังคับบัญชารายงาน
ก็คือตำรวจเนี่ยอ้างว่าคนในคลิปด่าตำรวจเสียหายหาย
โวยวายไม่พอใจก็เลยเชิญไปสอนอ
แล้วแจ้งข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานกับข้อหาไม่สวมหมวกกันน็อก
ส่วนเรื่องการตั้งด่านที่ไม่มีป้ายบอก
ผู้กำกับการสอนอสายไหมอธิบายนะคะว่า

แต่เป็นการยืนสังเกตการประจำจุดเสี่ยงป้องกันเหตุ
เพราะจุดนั้นเป็นรอยต่อสายไหมกับคูคศ
ที่มักจะมีต่างด้าวและการลักลอบขนยาเสพติด

แล้วเดี๋ยวให้ทางสายไหมสนสายไหมออกมาชี้แจงนะคะว่า

แล้วคุณบีบคอเยาวชนวัยสิบหกปีจริงหรือเปล่า